จริงเดี๋ยวคงไปละเอียดแบบยิบเลยในบันเทิงไทยรัฐ
แต่เราก็อยากเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเนี่ยนะคะเรื่องของ
สาวอ้ำไฮโซโพกและ
เขาว่ากันเป็นมือที่สาม มอม้า
แล้วก็จับมือของผู้ชาย
ใช่คือเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าทาง
ว่ายุติความสัมพันธ์กับสาวอ้ำเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน

คะ ใช่ค่ะโพสต์โพสต์โพสต์แบบเมื่อวานตอนคืนตอนกลางคืนค่ะ โพสต์แล้วใช่ไหม

แล้วก็พูดว่าผมรู้สึกไม่ดี
ที่ต้องทำให้คนที่ไม่เกี่ยวต้องมาเดือดร้อน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมเนี่ยยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งแล้ว
หลังจากวันเกิดนิดนึงคือมันเป็นเหตุผลของคนสองคน
เกือบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอ้ำเป็นคนดีดีกับผมแล้วก็ครอบครัว
ทีนี้อันนี้คือเป็นเนื้อหาที่ไฮโซโพกเนี่ยมีการโพสต์
ล่าสุดคุณผู้ชมคือที่บอกว่ามือที่สาม
แล้วเป็นนางเอกมม้าคนก็ไปขุดกันเยอะค่ะ
เอาจริงก็มีหนึ่งในนั้นมีชื่อของสาวแมทพิรณีด้วย
ก่อนหน้านี้ผู้จัดการก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะ

แต่ว่าทั้งคู่บริสุทธิ์ใจเพราะว่าเป็นพี่น้องกัน
คือหมอม้าที่ว่าสรุปก็ไปลงที่คุณแมท

จะเข้าข่าวเที่ยงของเราสักประมาณยี่สิบกว่านาทีค่ะ

ใช่ค่ะซึ่งสาวแมสก็บอกว่าคือในนั้นเนี่ยนะรายละเอียดยาวเลย
หลักใจความก็คือไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับไฮโซโพก

เพราะว่านี่คือสิ่งที่คุณแมทโพสต์นะคะ

ขอชี้แจงครั้งเดียวทางนี้
จะได้ฟังจากปากแมทแบบครบถ้วนไม่ตัดต่อ
ทีนี้ค่ะสิ่งที่คุณแมทชี้แจงเนี่ย

ไม่ได้มีการนัดกับพี่พกแต่อย่างใดเป็นเพื่อนกลุ่มแฮงเอาท์มานาน
แล้ววันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือพี่พกผายมือขึ้นมา

ไม่ใช่การเดินจูงมือไม่ใช่การจับมือ
อันนี้คือสิ่งที่สาวแมทบอกนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่ารู้ว่าพี่อ้ำไม่สบายใจ
รีบส่งข้อความไปขอโทษแล้วก็อธิบายตอนนั้นเลย
แชทที่เคยคุยกับพี่พกไปให้พี่อ้ำดูด้วย
แล้วบอกว่าไม่เคยคิดเกินเลยระหว่างเราสองคน
ใช่ค่ะแล้วก็ทิ้งท้ายว่าขออภัยทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะคะ

แต่เมื่อพลาดแล้วขอแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ถูกต้อง
แทนการแก้ตัวแล้วก็ขอโทษจากใจอีกครั้ง
อันนี้คือสิ่งที่เธอชี้แจงออกมาล่าสุด
ท้ายสุดเธอบอกขอความกรุณาไม่แต่งเติม

อย่าลืมว่ามีหลายคนต้องบอบช้ำ

ในบันเทิงไทยรัฐของเราหลังข่าวเที่ยงนี่แหละครับ